พอโควิดมันมาเนี่ยเอาจริงคุณสืบสกุลผลกระทบมันวงกว้าง

สาขาอาชีพแต่เราก็เห็นบ่อยเราก็นำเสนอข่าวบ่อย
บางคนได้อาชีพใหม่ช่วงโควิดแบบนี้

แดนเซอร์ที่เขาบอกว่าขายเฟรนด์ไฟล์
แล้วก็เต้นแบบโอ้โหควงเอวแบบเต็มที่
คราวนี้จะพาไปดูอีกหนึ่งอาชีพ
คือเขาเป็นคนขายเต้าหู้ทอด
แต่ก่อนหน้านี้เป็นเจ้าของคณะลิเกนะ

แล้วก็แต่งตัวนี่ชุดลิเกจัดเต็มจริง

นี่ เห็น เครื่ององค์จัดเต็ม

ยทอดเต้าหู้เอิงเอยนะ เออ
นี่ค่ะผู้ชายคนนี้คือพี่นกระพีพัฒน์เต่าทอง
เป็นพระเอกลิเกเจ้าของฉายายอดชายใจเดียว
แล้วก็เป็นเจ้าของคณะลิเกยอดชายใจเดียว

คุณคิดดูสิสามสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย

ระเวนรับงานแสดงคือไปทุกที่
แต่คิดดูพอเจอโควิดหยุดยาวเลยจ้ะ

ใช่ชิ้นโตมากถูกต้องค่ะเนี่ย

วงคณะลิเกเนี่ยวงแตกเลยคณะแตกเลยยอดชายใจเดียว
แต่ละคนก็แยกย้ายไปทำมาหากินอย่างอื่นตามแต่ที่ตัวเองถนัด
ส่วนตัวพี่นกเนี่ยพี่นกถนัดอะไรล่ะ
พี่นกบอกว่าพี่เนี่ยนะหันซ้ายหันขวาหันไปเจอเมียก่อน
เอาชวนเมียมาเปิดร้านขายเต้าหู้ทอดเผือกทอด

ลูกค้าถึงจะมาสนใจร้านเรา
ทีนี้ค่ะภรรยาของพี่นกเนี่ยก็เลยบอกบอกว่า
นี่ไงพี่พี่ทอดเต้าหู้ขายอย่างเดียวไม่พอนะ
พี่เอาชุดลิเกมาใส่สิแล้วก็ร้องลิเกไปด้วยตอนขายของ
ปรากฏว่าพี่นกก็ทำจริงคุณดูสิลูกค้าชอบมาก
แล้วถ้าเกิดเป็น เอฟ ซี ตัวยงต้องเป็นลูกค้ากลุ่มไหนรู้ไหม
กลุ่มไหนฮะ อ๋อแม่ยกพ่อยก ผู้สูงอายุ
ใช่ค่ะมามาซื้อเต้าหู้ทอดแล้วก็ร้องลิเกให้ฟังหน่อยสิจ๊ะ
แหมพี่นกก็ยินดีเลย ใช่ นั่งฟังร้องลิเกไปด้วย
จะมีพ่อยกแม่ยกคนไหนมาซื้อเต้าหู้ทอดแล้ว
ยังไม่เห็นนะคะซึ่งใครอยากไปอุดหนุนพี่นกเนี่ยไปได้เลย
พิกัดเนี่ยขายอยู่ที่สารกลางหมู่บ้านที่บ้านยวนหมู่เจ็ด
ตำบลสามเรือนอำเภอเมืองที่ราชบุรีนั่นเองค่ะ
โอ้โห นี่เห็นไหมลูกค้าบางคนมาซื้อของก็อะซื้อของแล้วขอจับมือกับพระเอกลิเกหน่อย
เต้าหู้ชิ้นโตโตเผือกทอดชิ้นใหญ่ๆน้ำจิ้มอร่อยๆไปอุดหนุนกันได้นะคะ